เรียกว่า
สะเทือนขวัญอีกคดีสำหรับคดีฆา

บ้านหัวโกรก หมู่สิบสี่ บ้านหนองไม้แดง ตำบลดงพญาเย็น อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชสีมา โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ได้มีชาวบ้านมาพบถังปริศนาบริเวณดังกล่าวก่อนแจ้งความให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เมื่อเปิดถังออกมาทุกคนต่างรู้สึกสลดใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า
เพราะเหยื่อมีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนัก โดยเฉพาะจุดสำคัญคือ
หัวนมทั้งสองข้างถูกตัดออก ร่างกายทั้งเนื้อทั้งตัวมีรอยฟกช้ำ
กระดูกหายปลาร้าและซี่โครงหัก เมื่อถามชาวบ้านในละแวกนั้น
ก็ไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน ตำรวจต้องพึ่งนิติวิทยาศาสตร์เพื่อตรวจสอบ
กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความจริงที่น่าสะพรึงได้ถูกเปิดเผยขึ้น
เมื่อพิสูจน์ทราบว่าผู้ตายคือ นางสาวสุภาพเดชไทย แม่บ้านสาววัย สามสิบเจ็ด ปี
หลังจากนั้นความจริงที่โหดร้ายก็ปรากฏ ฆาตกรไม่ใช่ใครที่ไหน
ชายธมินที่ลงมือเหี้ยมก็คือนายจ้างของเธอเอง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ตำรวจชุดทำคดีได้มาดักซุ่มที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อบุกเข้าจับกุม
นายจักริดจาริกานนท์อายุ สามสิบห้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสีคิ้ว
ความจริงตำรวจเคยมาบ้านหลังดังกล่าวแล้วครั้งหนึ่งหลังจากชาวบ้านได้แจ้งความว่า
มีคนยิงปืนและเมื่อมาถึงตำรวจก็พบชายคนหนึ่งท่าทีไม่ปกติ
ร่างกายเหมือนโดนทารุณกรรมมา เมื่อตำรวจสอบถามชายคนดังกล่าวก็ทราบว่า
เป็นคนรับใช้ชายธมินรายนี้ พร้อมกับยอมรับว่าเขาถูกทำร้ายมาตลอด
และหากชายคนนี้โมโห เขาจะจับถอนฟันแบบสด จนเหลือฟันในปากไม่กี่ซี่
ตำรวจถามว่าจะไปให้การกับเจ้าหน้าที่ไหมชายคนนั้นดีใจจนน้ำตาไหล
เพราะรู้สึกกำลังหนีพ้นจากขุมนรก
กลับมาที่ปฏิบัติการลากตัวคนผิด เมื่อเจ้า หน้าที่ดักซุ่มพร้อมอยู่แล้วรถตามเป้าหมายหนึ่ง คัน
ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม โดยได้รวบรวมหลักฐานที่น่าเชื่อถือ
ขอสารอนุมัติหมายจับ ตำรวจได้บุกชาร์จตัวนายจักริดไว้ได้
หลังกำลังจะหลบหนี พลตำรวจเอกหาญพลนิตวิบูลย์ที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ
หัวหน้าชุดติดตามจับกลุ่มในขณะนั้นเผยประวัติชายใจทมิฬรายนี้ว่า
ลมร้ายก็เป็นเจ้าพ่ออยู่ที่นั่น ก็ชักปืนตบตีเขาประจำ ครับ
ยามหมู่บ้านเนี่ยก็จะเล่าพฤติการให้ฟังว่าทุกคนกลัวหมดบอกเป็นตำรวจ
ก็ข่มขู่เข้าไปเรื่อยยิงปืนขึ้นฟ้าประจำ ได้ลงมือทารุณกรรมจนซี่โครงหัก
ศีรษะแตกและไม่จ่ายค่าจ้างหลายครั้งแต่ที่ผ่านมา
นางสาวสุภาพไม่กล้าไปแจ้งความเพราะถูกนายจักริดข่มขู่ว่า
หากไปแจ้งความหรือหลบหนีจะไปฆ่าลูกสาวผู้ตาย จนกระทั่งวันเกิดเหตุ
นางสาวสุภาพได้มีปากเสียงกับภรรยาของนายจักริด จึงถูกนายจักริดลงมือฆ่าก่อนนำศพไปทิ้ง
ขณะที่ผู้ต้องหาเมื่อถูกตำรวจควบคุมตัวมาแถลงข่าว
ได้สารภาพว่าลงมือกระทำจริงและอ้างว่าเวลาโมโหจะควบคุมตัวเองไม่อยู่
อีกทั้งยังอ้างอีกว่าตัวเองป่วยด้วยโรคไบโพล่าหรือโรคสองบุคลิก
ตำรวจได้ควบคุมตัวส่งดำเนินคดีที่สภ.กลางดงจังหวัดนครราชสีมา
ตั้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ปิดบังซ่อนเร้น อำพราง และทำลายศพ
กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สารจังหวัดศรีคิ้วได้พิพากษาประหารชีวิต
ฐานความผิดหลายกระทงทั้งฆาตกรรมและซ่อนเร้นทำลายศพ
แต่เนื่องจากจำเลยให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
นอกจากนี้ยังให้จ่ายสินไหมทดแทนเป็นจำนวนเงิน สี่แสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์ภาคสาม
แต่พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น แต่เงินค่าสินไหมที่ต้องจ่ายให้ทายาทผู้เสียชีวิต
จำเลยไม่ปฏิบัติตามทายาทผู้ตายจึงยื่นร้องต่อศาลเพื่อดำเนินการบังคับคดี